ความขุ่นเคืองใจระหว่างนักข่าวกับหมอเปรมศักดิ์

หลังหมอจับนักข่าวแก้ผ้า

เปิดใจหนึ่งในห้านักข่าวขอนแก่น
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที